ทีนี้ยังอยู่กันที่เรื่องของรถโดยสารรถเมย์เนี่ยนะคะ
กรมการขนส่งทางบกตอนนี้สั่งระงับรถเมษายห้าห้าแปดวิ่งให้บริการ
พอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าโอ้โหทั้งสกปรกแล้วก็ไม่ได้มาตรฐาน
อย่างที่มีคนร้องเรียนกันในโลกโซเชียลจริง
จริงที่เขาเอาภาพมาโพสต์มาแฉกันใช่ไหม
นั่นแหละแล้วเขาก็เลยประสานขอสมกรว่า
เดี๋ยวจัดเที่ยวรถเสริมให้แทนนะคะนี่แหละ
อยากขึ้นไหมฮะถ้าเห็นแอร์ดำขนาดนี้
คือรถปรับอากาศเราสูดอะไรเข้าไปบ้างก็ไม่รู้ดูสิคะ
คือต้องใส่หน้ากากอนามัยขึ้นรถอย่างนี้
นี่คือสภาพของรถที่ยังใช้งานอยู่นะ
สกปรกซุดโทรมมากเลยค่ะ
รถโดยสารปรับอากาศสาย ห้าห้าแปด เนี่ยนะคะ
ทางกรมการขนส่งทางบกเขาส่งเจ้าหน้าที่ไปดูจริง
อู่บางนาถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่สิบสาม
ก็พบว่าทั้งผนังรถด้านข้างก็มีรอยแตก
ช่องแอร์คราบดำปิดปีภายในสกปรกมาก
สีตัวถังภายนอกก็ยังหลุดร่อน

ทั้งกระจกแตกร้าวน้ำแอร์รั่วที่นั่งโดยสารชำรุด

แชร์รูปภาพความทรุดโทรมของรถสายนี้นี่แหละค่ะ ครับ
จนถูกชาวโซเชียลตั้งคำถามถึงมาตรฐานรถเมไทย
หลังจากปรับราคาค่าโดยสารขึ้นไปแล้วด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการจับกลุ่มและออกคำสั่งห้ามใช้รถ

แล้วนำเข้าการตรวจสภาพใหม่ที่กรมการขนส่งทางบกก่อน
พื้นมันอะไรนะกระเดิดเหรอ ก็ต้องเอา
มันมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับคนขึ้นได้ง่ายมากอะค่ะ
แอร์ก็สกปรกแล้วเขาบอกว่านั่งรถมันก็โยกไปเยกมา
กลัวว่ารถมันจะพังสกปรก
แล้วคือรถปรับอากาศร่วมบริการของสมกสายห้าห้าแปดเนี่ย
เขาวิ่งในเส้นทางสุวรรณภูมิพระรามสอง
บริเวณอู่บางนาถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ สิบสาม

ปัจจุบันเขาบอกใช้งานอยู่ได้แค่ห้าคันนะ

แล้วก็ประสานขอสมกมาจัดรถเสริม
ให้บริการในเส้นทางนี้แทนแล้วค่ะ
อกจากนี้ยังเข้าไปตรวจสอบรถปรับอากาศ
ร่วมบริการขอสมกสาย สี่
เส้นทางลำสาลีสายใต้ สิบเจ็ด คันด้วย
พบสภาพรถก็ชำรุดอย่างหนัก

เพื่อให้ผู้ประกอบการนำรถไปดำเนินการแก้ไขเช่นเดียวกัน
คือเป็นลักษณะรถร่วมทั้งคู่เลยนะ
นางพัทรวดีกล่อมจรูนนายกสมาคม

แม้บริษัทที่ให้บริการสาย ห้า
จะไม่ได้เป็นสมาชิกสมาคมรถร่วม

กระทบกับภาพลักษณ์ต่อรถร่วม

ทางสมาคมอยู่ระหว่างดำเนินการปฏิรูประบบ

กรอบเวลาไม่เกินหนึ่งปีครึ่งค่ะ

ส่วนการที่ไม่สามารถยกระดับมาตรฐานได้
ทันทีหลังจากที่ปรับขึ้นราคาค่าตั๋วเนี่ยนะคะ

กอบการรถร่วมก็ยังต้องแบกรับต้นทุนกันอยู่
ซึ่งการปรับขึ้นราคาเป็นเพียงแค่การประคองธุรกิจให้ดำเนินไปได้เท่านั้น
ผู้ประกอบการมีเงินทุนไม่พอที่จะสามารถมาปรับเปลี่ยนรถโดยสารทั้งหมดได้ในทันที
ก็ต้องอาศัยระยะเวลาอันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากฝากฝั่งของผู้ให้บริการ
แต่ถ้าถามผู้ใช้บริการเขาเสียเงินเยอะขึ้น
คุณผู้ชมบอกนั่งห้าแปดเห็นมานานแล้วตั้งแต่ทำงานท้องจนคลอด

คุณผู้ชมก็ร้องเรียนเข้ามาเหมือนกันนะครับ